ดูเรื่องราวที่ตอนนี้เป็นที่สนใจกันหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีทหารเกณฑ์รายหนึ่งหนีออกมาจากค่ายฝึก
จริงแล้วเนี่ยการหนีออกมาจากค่ายฝึกก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงเหมือนกันนะคะ
แต่เหตุผลที่เขาหนีมาสิคะอาจจะร้ายแรงยิ่งกว่า
เขาโชว์ให้ดูแผลเลยนะคะว่าเขาโดนครูฝึกทำโทษ
ซึ่งมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าทั้งเขี้ยนทั้งตีทั้งเตะต่อยแล้วก็กระทืบ
จนเดินเนี่ยต้องมีคนพยุงเลยค่ะเพราะว่าก้นเนี่ยช้ำม่วงไปหมดเลยนะคะ
เรื่องราวนี้นะคะเปิดเผยจากหนุ่มทหารเกณฑ์วัยยี่สิบเอ็ดปีคนนึงคนนี้แหละค่ะ
เห็นไหมต้องจูงกันมาเลยเพราะว่าโอ้โหคือบอบช้ำอะ
เขามาพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมให้สังคมนะคะ
มาร้องกองปราบขอความเป็นธรรมค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าไปเป็นทหารเกณฑ์
กัดกรมทหารสารวัตรทหารอากาศดอนเมืองแต่ถูกครูฝึกในค่ายทหารเนี่ยนะ
ลงโทษจนบาดเจ็บเพราะแอบเล่นมือถือนอกเหนือเวลาที่ค่ายกำหนด
คุณผู้ชมนี่คือแผลขออนุญาตเบลอเบาแต่ก็คงจะพอเห็นสีอยู่นะ
มันแตกมันแบบเนี่ยนะช้ำเลือดช้ำหนองอะนะ
นี่เขาก็มีใบรับรองแพทย์อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาบอกว่าที่เขาโดนทำโทษเนี่ยนะเขาโดนเขี้ยนโดนตีด้วยไม้
ตบหน้าโดนต่อยโดนเตะโดนตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
และทนไม่ไหวแล้วค่ะวันเดียวเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายไปหกรอบ
หนีออกมาซะเลยไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ
ทั้งต่อยทั้งสอบทั้งเตะ ทั้งกระทืบครับรวมก็คือกระทืบเลย
วันเดียวครับหกโมงถึงสี่โมงเย็น
จริงแล้วเขาให้เล่นทุกวันศุกร์ครับ

เขาเรียกผมไปคุยว่า
ถ้าเองหนีเดี๋ยวเองเจอแน่

เพราะว่าเขาเล่นมือถือนอกเวลา
แต่เขาบอกว่าก็ยอมรับโทษที่จะเกิดขึ้น
แต่ไม่คิดว่าจะทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
เขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับครูฝึกมาก่อนเลย

เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชายมาก
คิดอย่างเดียวเลยว่าถ้าลูกไม่หนีออกมาในวันนั้นเนี่ย
วันนี้ลูกจะเป็นยังไงบ้างในค่าย
สภาพลูกจะแย่กว่านี้หรือเปล่า
ด้านทนายรณรงค์ก็บอกนะคะว่าอยากให้กองปราบเนี่ย
ตรวจสอบไปที่กองทัพอากาศหน่อยได้ไหมว่า

ข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
ทีนี้พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัย
เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ

ก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า

ทหารกองประจำการคนนี้ทำผิดระเบียบที่กำหนดจริง

แต่เห็นจากภาพแล้วโคศกของกองทัพอากาศเอง
ก็พูดนะคะว่าน่าจะเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะทหารกองประจำการคนนี้
ก็คืออย่างที่บอกเขาโดนซ้อมวันที่สองกรกฎาคมใช่ไหม

ทางผู้บัญชาการทหารอากาศก็เลยสั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ก็คือสอบครูฝึกทั้งสามคนนะคะ
ซึ่งถ้าหากพบว่าเป็นการกระทำความผิดที่ขัดต่อระเบียบของทางราชการเนี่ย
ก็จะให้พิจารณาลงทันตามระเบียบที่กำหนดต่อไป
คือถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่าพลเอกประวิทย์เคยให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ไว้เหมือนกันนะ

ตอนนั้นที่เป็นกรณีพลทหารของทหารบกเนี่ย
ท่านบอกว่าการทำโทษมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
แต่การทำโทษเขาก็มีคือให้ออกกำลังกาย
ไม่มีการมาซ้อมมาซ่อมอะไรแบบนี้หรอก
ใช่น้องเขาบอกต่อบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับครูฝึกมาก่อนนะ
แต่ว่าครูฝึกคนที่ทำร้ายเขามีตั้งสามคน
มีจ่าเวรหนึ่งคนผู้ช่วยจ่าเวรสองคน
แล้วน้องเขาเล่าเพิ่มเติมแบบนี้เขาบอกว่า
เขายอมรับว่าเขาฝ่าฝืนในการใช้โทรศัพท์มือถือ
แต่ถูกครูฝึกเรียกไปตอนแรกตบหน้าก่อน
บหน้าเสร็จปุ๊บใช้ไม้ไผ่ฟาดที่ก้นจนระบม
แล้วก็กระทืบชกต่อยทุบตีครั้งแรกเนี่ยยี่สิบนาที
แล้วก็ปล่อยตัวให้ไปฝึกตามปกติ

คราวนี้สั่งให้นั่งแล้วก็ใช้มือกดหัวคว่ำลงกระแทกลงไปที่จานข้าวที่วางเอาไว้
ก่อนจะนำแกลลอนน้ำไปวางบนหัวแล้วเทน้ำใส่
ระหว่างนั้นกลุ่มครูฝึกก็มีการเอามีดมาขู่

แต่สุดท้ายวางมีดลงแต่ว่ากระทืบทำร้ายร่างกายแทน
ค่ายนี่เขาไม่มีกล้องวงจรปิดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันจะมีมุมที่ลับไง
เออนี่เรียกว่าซ้อมนะ
ไม่ใช่ซ่อมนะซ่อมคือการทำรงวินัย
แต่ว่าซ้อมเนี่ยคือสะบักสะบอมแบบนี้

แต่พ่อแม่ก็กลัวว่าถ้าเกิดน้องกลับเข้ากบอีกจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะก็อันนี้ต้องดูหน่วยงานต้นสังกัดเอง
โดยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และก็คุ้มครองเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างนานาด้วย
แต่ทางทอยอมรับแล้วแหละว่าครูฝึกเกินกว่าเหตุ เกินกว่าเหตุเกินกว่าเหตุ